เราจะเริ่มต้นด้วยการขีดเส้นใต้เมืองไทยกันก่อนนะครับ

เพราะว่าทางผู้มนวยการส่วนป้องกันและปราบปราม

ฉลามขาวกรมทรัพยากรทางทะเลของกระทรวงทรัพย์นะครับ
ก็คือคุณรัชชัยพรพาเนี่ย
ได้บอกได้เปิดเผยได้ออกมาแฉถึงคดีบุกรุกป่าทั่วประเทศ

นายทุนวิ่งเต้นจนหลุดคดีกันเพียบเลยนะครับ
หลังจากที่มีการออกมาแฉข้อมูลตรงนี้แล้ว

วันนี้ก็เลยต้องนำมาขีดเส้นใต้เมืองไทย
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ทาง
หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาว

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ต้องก่อติดต่อเพราะมีคนคาใจเรื่องนี้เยอะ
เมื่อวานเนี่ยที่รายงานข่าวไปมีคนตั้งคำถามเยอะ
มีคนบอกอ้อรู้แล้วที่คอสช โผล่มาแล้วก็ไปเที่ยวไล่ล่าไล่บุก
อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเรื่องยึดผืนป่าเนี่ยสุดท้ายขึ้นมาไปไม่ถึงไหนเพราะอะไร
เมื่อวานนี้มีข่าววันนี้ก็มีข่าวซ้ำขึ้นมา
พันเอกพงเพชรเกศสุภะหัวหน้าชุดศูนย์ประสานกับปฏิบัติการของกรมน.
ท่านบอกว่ายังไงท่านลองฟังให้ดีนะ
ท่านบอกว่าอยากให้สังคมรับทราบเรื่องนี้มานาน
มันเป็นความหละหลวมบกพร่องของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานและทช.
ขณะนี้ได้ฮัดนัดหารือกับกลุ่มมือปราบทั้งสามกลุ่มต้องปรับแผน
ท่านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย เกินครึ่งหนึ่งคดีไม่มีความคืบหน้า
นอกจากนี้มีหลายคดีที่สารพิพากษาตัดสินแล้ว
ว่าให้จำเลยและบริวารขนของออกจากพื้นที่
แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
กรมป่าไม้กรมอุทยานไม่ยอมไปยื่นต่อสารเพื่อบังคับคดี
นี่ นายทุนบางรายก็ยังคงอยู่ในพื้นที่อยู่นั่นแหละ
มาอีกประเด็นหนึ่งท่านบอกว่า
พอชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ไปทำงาน
หลังจากยึดพื้นที่ไปแล้วก็ถอยออกมา

ปัญหาคือเมื่อเราถอนตัวออกมาปรากฏว่า
การทำคดีเป็นไปอย่างหละหลวมทำสำนวนไม่รอบครอบ
มีการวิ่งเต้นวิ่งคดีกัน
ส่งคดีไปแล้วไปหลุดชั้นอายการอายการสั่งไม่ฟ้อง
คดีสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นส่วนกลางไม่ลงไปเขาก็ได้ประโยชน์
แย่กว่านั้นคือเมื่อส่วนกลางลงไปก็ยิ่งได้ประโยชน์กับเขาไปใหญ่
บางทีเหมือนกับเราไปเพิ่มมูลค่าให้พวกเขานี่

ส่วนกลางอยากมาจับจับไปเลยเดี๋ยวกลับไปเขาจะกลับมาใหม่
วันนี้พูดเลยว่าสวนยางพาราหลายแห่งที่สวนที่ส่วนกลางกลับไปจับ
นายทุนก็กลับไปใช้ประโยชน์อีกรอบนึง
แล้วสุดท้ายพลเอกพงเพชรพลเอกพงเพชรก็เสนอ
จะต้องมีการลงโทษเจ้าหน้าที่
เมื่อมีคำพิพากษาคดีสิ้นสุดแล้ว
จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนโดยเร็วที่สุด
เรื่องที่น่าห่วงมากกว่านั้นก็คือว่าหลาย
หลายคดีถูกดองเข็มไม่ยอมทำอะไรเลย
ก็เพราะต้องการให้พ้นยุคทหารไปก่อน
ให้นักการเมืองเข้ามาเขาจะได้มาช่วยได้
กว่าครึ่งหนึ่งของนายทุนเหล่านั้น
สนิทสนมกับนักการเมือง
ทั้งนักการเมืองระดับชาติและนักการเมืองท้องถิ่น
โอ้โห อ่านแล้ว
หมดหวังเลยครับที่จะรักษาผืนป่าเอาไว้ได้

ฟังเรื่องนี้แล้วนึกถึงคนคนหนึ่งที่ประกาศว่า
ขอเข้ามาสู้กับเรื่องนี้ในสภาผู้แทน
ขอมาแค่เสียงเดียวก็พอ
สู้กับปัญหานี้ในสภาผู้แทน

หัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
ขอคุยหน่อยฮะสวัสดีฮะคุณดำรงครับ

เรื่องที่ทหารเขาออกมาพูดเนี่ยมัน มันจริงเหรอ
โอ้โหท่านผมประทับใจคำพูดของท่านนะ
ผมเนี่ยประสบการณ์จากตัวผมเองมา
ตั้งแต่นายกสั่งรัฐมนตรีสั่งให้หยุดระงงระงับเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าถ้าการเมืองเข้ามาวันใดจะเละวันนั้น จะเละวันนั้น เขาว่าระหว่างจับกุมนั้นน่ะรัฐบาลห้าปีที่ผ่านมาก็เตรียมตั้งพรรค เออ อืม
รอความหวังกันแล้วนะฮะ รอความหวังไปเจ้าหน้าที่วันนี้ผมจะบอกให้ขบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องรวมป่าไม้ด้วย

ป่าไม้สองตำรวจสามอายการ เรื่องเนี่ยมันไม่ถึงศาล

เรื่องของเรื่องเนี่ยมันหายไประหว่างสามทางนี่มันไม่ถึงศาลแบบมาตราแปดสิบห้าวิอาญาเนี่ยยิ่งไม่โคนะปล่อยกันหมด

ตบทรัพย์กันหมดที่พูดกันตรงๆอะไม่รู้ส่วนไหนระดับต้นเนี่ย

ท้ายขึ้นมาถูกดองหมด
คือผมสงสารเด็กที่เขาไปจับกลุ่ม
ทางพันเอกเนี่ยผมผมชอบมากเขาเขามีความตั้งใจมาก
แต่หน่วยเหนือเนี่ยมันไม่ตามไงเราเข้าใจไหม

หน่วยเหนืออย่าไปโทษคนจับกลุ่มคนจับกลุ่มดูชุดจับกลุ่มเนี่ย
พวกนี้เด็กดีทั้งนั้นที่พยักษ์ไทยชุดฉลามขาวเนี่ย
เด็กพวกนี้เป็นคนตั้งใจทำงานที่ให้ชาติบ้านเมืองทั้งนั้นเลย
แต่ไม่มีผลตอบแทนอะไรกำลังใจไม่มี
ตำแหน่งก็ไม่เคยเลื่อนให้อะไรไม่ให้แต่ไปเลื่อนไอ้พวกนักรีดไถ

แล้วแม้ กระทั่งคดี ที่ถึงคดีที่ถึงศาลแล้วเนี่ยมีคดีพัวพันเต็ม
สารสั่งแล้วเนี่ยนะบังคับคดีแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังไม่รู้ไม่ชี้อยู่กันได้เหมือนเดิมเหรอ

ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้บางคนไปเก็บไปรายเดือนไง
ตำรวจก็อาจจะมีบางท่านด้วยอะไรด้วย

ให้เช่ารีสอร์ทเนี่ยคนมาพักเดือนเท่าไหร่

ก็ไปอยู่อย่างนี้มันไกลตาผู้คนเนี่ยพวกนี้

กูสะเทือนการเมืองมากูตายอีก

ไปอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น
มันกินกันทั้งระบบอย่างนี้เลยเหรอ
ก็นี่ไงผมถึงบอกไงผมบอกไม่เป็นไรผมไม่มีตำแหน่งท่านสุภาพ
เป็นฝ่ายค้านเสียงเดียวเนี่ยดูที่กระทรวงทรัพย์จะสะเทือนไหม
มาแต่งตั้งโยกย้ายเอาคดีมัวหมองขึ้นไปโตวันโตคืนจะไปปู้ยี่ปู้ยำ

ทำไมกระทรวงทรัพย์เนี่ยไม่มีงบประมาณใหญ่โตเลยทำไมแย่งกันเป็น
เอาไหมหน่วยงานเนี่ยไม่ย้ายเนี่ยจะอยู่เท่าไร
คืออธิบดีเนี่ยเขาก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก
ปัญหาไอ้กดดันข้างบนเนี่ยสำคัญที่ขี่คออธิบดีใครมีอำนาจล่ะ
ตั้งแต่กระทรวงขึ้นไปก็ไม่ว่ากัน
ไปเจออธิบดีที่แข็งก็ยังดีไปอธิบดีอ่อนแอก็ป้อแป้ป้อแป้กันไปอยู่อย่างเงี้ย
พยากรมันพูดไม่ได้จะโวยวายกับใครล่ะ
เออเออ คือคือถ้า ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราก็เข้าใจ
แต่นี่เอ๊ะผ่านยุคคอสชมามันยังกล้าทำกันอย่างนี้เหรอ
ก็เขามั่นใจจะเลือกตั้งมาแล้วนี่วันนี้ยิ่งไปวันนี้ยิ่งทิ้งกันใหญ่เลย
เด็กจับมันก็ท้อดีไม่ดีจะโดนเด้งออกอีกหลังจากการเมืองมาเนี่ย
จำคำพูดผมผมไว้นะจำคำพูดผมไว้เลยว่าไอ้พวกที่จับทั้งหมด
แต่โดนเด้งออกทั้งหมดอะเอาไปดูสิจริงไหม ไอ้พวกที่ไปลุยจับอะ
จะโดนจะโดนเสียเอง โดนแขวนหมดจำคำพูดผมไว้เลย
ลูกน้องของคุณดำรงพิเดชเจอมาแล้ว เขาไม่ใช่ลูกน้องผมหรอก
เขาเคยเป็นใต้ผู้คับบัญชามั่งอะไรมั่งมั่ง
เขาก็ทำให้ทุกอธิบดีแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาระดับอธิบดี
จะแข็งขนาดไหนหรือไม่แข็งหรือข้างบนสั่งยังไงยังไง
จะปกป้องเด็กพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่า
พักไหนจะมาดูแลนะอันนี้ผมยังไม่รู้หรอก
ผมก็จะต้องตามเรื่องนี้มันไม่หมูหรอก
เนี่ย เงินเยอะไหมผลประโยชน์เยอะไหม อะไรนะ มันเยอะสิ
แต่งตั้งโยกย้ายอะไรอะไรถ้าคนคิดในทางไม่ซื่อมันก็ไปได้ทั้งนั้นแหละ อืมอืมอืม ปล่อยให้รีสอร์ทอยู่ต่อก็ได้เก็บไปราย
เดือนทั่วประเทศไม่ไม่รู้ห้าหกพันรีสอร์ท อยู่ต่อไปก็ได้ เผลอไปร่วมขีด

แล้วแล้ว และไอ้เจ้าหน้าที่ที่เขามีความจริงใจที่จะมาต่อสู้เรื่องนี้เขา ให้เขาไปก็ได้
เขาจะอยู่กันได้ยังไง ก็นี่ไง ใหม่ อืม

พุ่งเต็มที่ห้ามหน้าเต็มที่มาเข้าชักแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงแผ่ว แผ่วลงเริ่มผ่อนผันเข้าอีหลอบการเมืองอีกแล้วผ่อนผันผ่อนผันผ่อนผันอีกแล้ว ฮะ
จะไปยังไงอะ ทีนี้
ความหวังของประชาชนคนรักผืนป่าได้ฟังอย่างนี้แล้ว

แต่การเมืองเนี่ยต้องอาศัยประชาชนยกมือลงคะแนนเสียงกาให้
แต่ถ้าหากไปจับกลุ่มไปทุกอย่างทุกอย่างและคะแนนเสียงไม่มีเขาจะได้เข้ามาอย่างไงล่ะ
แต่ไอ้พวกนี้มันไกลตาผู้คนไง
ผมถึงบอกว่าถ้าไอ้คะแนนที่มันได้มาเนี่ย ผมประกาศตั้งแต่ผมพรรคผมแล้วว่า
ถ้าหากคะแนนที่มันได้มามีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่เป็นประโยชน์ต่อคนกลุ่มหนึ่งนะผมไม่เอา
นี่สมมุตินะ สมมุตินะ
ดำรงพิเดชได้เข้าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เต็มตัว

มีอำนาจที่จะเสนอนายกนายกเอาด้วยเนี่ย ทำได้เหรอกล้ากล้าไหมล่ะ

ภูทับเบิกเขาค้อที่คาเล้งคาซังกันทั้งหมดเนี่ยร่องแย่งย่องเนี้ย ทุกอย่างจบภายในสามสิบวัน

จบภายในสามสิบวันหยุดทั้งหมด
คดีว่าไปหรือถอนว่าไป
จะไปลบไหวเหรอไอ้ตอนนั้นที่ไปอะไรนะที่ที่ที่ไปลื้อไปตรงนั้นเนี่ย

ทับลานแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันศัตรูเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้นมากว่าเยอะนะเอียง
คือไม่สำคัญหรอกศัตรูตัวยงตัวใหญ่เราอย่าไปรับตังค์เขาอย่างเดียว
สำคัญคือไปรับเงินเขามาลูกน้องไปรับเงินเขามาแล้วไปแกล้งเขาอีก
ถ้าผมทับลานผมทุบตีทุบทิ้งผู้คนผู้เจ็บผมไม่เห็นมีใครมาขู่ผมล่ะ
ปัญหาก็คือนายกรู้เรื่องไหมไอ้ไอ้ไอ้ที่ทหารออกมาพูดว่าเนี่ยมีดูแลผลประโยชน์กันกินกันเป็นขบวนการเนี่ย

นี้นะผู้บริหารระดับสูงน่ะผมเชื่อว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่ก็ปล่อยสายงานไลน์ไป
เป็นที่ว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะใส่ใจบังคับบังคับไหมว่าไปเร่งคดีไหมอะไรไหมอะไรไหมถ้าไปเจอรัฐมนตรีเฉยแฉะเฉยแฉะใครมาเป็น
อย่างเงี้ยมันก็ไปเฉยแฉะไปไปไปเรื่อยๆอธิบดีก็รอยิ่ง การเมืองใหม่มากำลังเลือกตั้งนิ่งหมดเลย อืมฮะ
นี่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างที่คุณดำรงพิเดชว่าเนี่ย
ก็แปลว่าจากนี้ไปเราต้องทำใจเหรอว่า ป่าไม้เมืองไทยจะต้อง ต้องผูกลุกกันต่อ ทำอะไรไม่ได้
ดูนโยบายของพักการเมืองใหม่ผมไม่รู้พักไหนที่จะมานะเขาจะทำยังไง
จะทำงานให้ชาติบ้านเมืองหรือทำผลประโยชน์เราต้องมาดูกันต้องให้กำลังใจเขาก่อนวันนี้
แต่ถ้าไปออกนอกลู่นอกทาง ออกนอกลู่นอกทาง อันนี้ ลำบาก
และพรรคการเมืองพรรคนั้นจะลำบาก เผลอ จบลงไปเลยล่ะ เผลอจบลงไปสูญสิ้นไปเลยล่ะ อืมอืม อืม ฮะ
โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงผมอ่านที่พันเอกคนนี้พันเอกพงเพชรพูดแล้วเนี่ย
ก็ใจห่อเหี่ยวฟังดำรงพิเดชยิ่งห่อเหี่ยวหนักเข้าไปอีก แล้วทำไง
ผมเนี่ยนะท่านนะขอให้กำลังใจพันเอกพงเพชรมาก
ประเทศชาติถ้ามีคนอย่างนี้นะทรัพยากร ผมเชื่อว่าเอาอยู่กันแล้วกัน
ให้ผู้ใหญ่เปิดไฟเขียวให้กำลังใจบุคคลเหล่านี้นะครับแล้วก็แก้กฎหมายแปดสิบห้าวิอาญานะ
โอ้โหสำหรับที่มันไม่ถึงศาลเนี่ยระดับล่างปรับสารเตี้ยตั้งแต่
ชั้นป่าไม้ชั้นตำรวจชั้นอัยการเนี่ยที่ศาลเล่นกันเนี่ยเอาแค่นี้นั่นแหละ

เนี่ยคนนี้ พันเอกพงเพชรเนี่ยแค่พันเอกเองนะ
เรื่องทรัพยากรเนี่ยมันเป็นที่ใจนะ
ถ้าใจเขาไม่ผูกพันเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยโอ้โห
มัน มันเต็มที่นะผมรู้ผมผ่านประสบการณ์มา ใจมันสำคัญ บางครั้งพวกหัวชายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ฮะ ครับ ฮะ

ครับเอาละ ขอบคุณคุณดำรงพิเดชฮะวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเวลาหมด
ครับครับ ขอบคุณนะฮะ คุณดำรงพิเดชครับ
หัวหน้าพรรครักผืนป่าโอ้โห ฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เราไม่รู้จะมีความหวังอะไรกับการที่จะดำเนินคดีกับคนบุกลุกป่าฮะ

ฟังแล้วก็เข้มข้นจริงนะครับอาจารย์แล้วมันมีข้อมูลออกมาอีกนะครับว่า
พื้นที่ที่ถูกจับได้แล้วแล้วก็คดีก็หลุดไปแล้ว
แล้วก็รู้ว่าผิดแต่ว่าไม่มีการจับซ้ำอะไรที่แฉออกมาแบบนี้เออนั่นสิ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยังเปิดกันหน้าตาเฉยว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ ครับ
มาขีดเส้นใต้เรื่องนี้ตัวหนากันเลยนะฮะ
ก็ต้องตามต่อสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหการบุกรุกพื้นที่ป่า
โดยเฉพาะป่าชายเลสร้างเป็นทั้งร้านอาหารเป็นรีสอร์ท
ทำนากุ้งเป็นโฮมสเตย์เป็นเรือนแพร่ เยอะเลย
เราก็นำเสนอข่าวบ่อยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามกัน